ขังกันบ้างเนี่ยโดยเฉพาะในโอ่งเนี่ยอุ้ยเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้
ยุงลายมันมาไข่แล้วหลังจากนั้นมันจะบินออกมากัด
และจะทำให้เราเป็นไข้เลือดออกช่วงนี้ฝนจะกลับมา
เพราะฉะนั้นตรวจสอบหน่อยนะฝนลงมาแล้วน้ำ
มันจะขังตรงไหนเนี่ยภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าห้าสิบเอ็ดนาที
มีเมฆนะเนี่ยหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ฝนจะกลับมาตกและสัปดาห์หน้าฝนจะทิ้งช่วง
อะเตรียมรับมือกันหน่อยนะช่วงเนี้ยอุ้ยมีเมฆตั้งเขามาแล้ว
แถวภาคอีสานทั้งภาคเน้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ช่วงนี้ฝนที่กลับมาเพราะว่าร่องฝนค่ะ
ผ่านทางตอนบนของประเทศไทยไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนาม
แล้ววันพรุ่งนี้เขาจะขยับต่ำต่ำต่ำต่ำต่ำลงมาเรื่อยแบบนี้นะ
และจะทำให้ตอนบนของประเทศไทยฝนเยอะขึ้นแล้วฝนวันนี้เป็นยังไง
ช่วงเช้าครึ้มมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ตกลงมาแบบชัดเจน
เพราะว่าเป็นลักษณะของเมฆฝนเท่านั้นเองฝนจะมาเริ่มตกช่วงเที่ยง
และจะตกยาวไปจนถึงช่วงเย็นแต่อย่าเพิ่งตกใจไปพูดแบบนี้
แบบนั้นนะคะตกภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกเด้อ
ฝนที่ตกลงมาแบบนี้แล้วคลื่นเป็นยังไง
แต่ถ้าออกจากฝั่งไปแล้วตรงนี้ค่ะตรงกลางทะเลค่ะ
จุดนั้นถ้ามีฝนคลื่นก็อาจจะสูงได้สองเมตร
เลยนะส่วนอ่าวไทยตอนบนก็มีบ้างนะแต่
ไม่ไม่ไม่สูงมากอะค่ะประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรอุณหภูมิวันนี้ช่วงเช้าเช้าค่ะ

เพราะว่าความอบอ้าว

พอฝนตกช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น
อากาศเย็นสบายมากขึ้นค่ะ
อย่าเผลอหลับช่วงบ่ายแล้วก็ยุงมากัดล่ะ